มันเป็นจังหวะวินาทีระทึกเลย
เพราะว่าช้างป่าไปติดบ่วงนายพราน
ทีนี้หมอล็อตก็กำลังนำกำลังนำทีมเข้าไปจะช่วย

ปรากฏว่าเขาตกใจแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ
ปืนยิงเลย ปืนยิงเลย ปืนยิงเลย ไป ไป ไป เป็นไรไหมเป็นไรไหม โอ้โห

ร้องแบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่นักข่าวเอง
อันนี้คือคลิปเท่าที่นักข่าวเราถ่ายมาให้ดูได้ค่ะ
คือไม่ทันได้ตั้งใจถ่ายเพราะว่ามันกล้องมันหล่นไปหมดแล้วนะ

จริงแล้วเจ้าหน้าที่เขาวางแผนจะไปยิงยาสลบ
จะพาลูกช้างป่าที่มันติดบ่วงนายพรานอยู่เนี่ย

แผนของเขาจะให้เจ้าหน้าที่สองคน
ผลักดันช้างให้ออกมาอยู่ในที่โล่งก่อน
แล้วสัตวแพทย์จะยิงยาสลบ

มันก็เหมือนกับจะเป็นไปตามแผนแล้วนะ
จังหวะนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่เครื่องจักรของช่าง

ติดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ
เสียงมันดังไงช้างก็ตกกระใจค่ะ

ก็เลยกระเจิดกระเจิงหนีกันระทึกเลยนะคะ
เราก็ได้ไปสอบถามอาสาสมัครพิทักษ์ช้าง
อำเภอนายายอามที่เกือบจะโดนช้างเหยียบ
คือนายสุวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปีเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นผมหลบอยู่ตรงต้นไม้

ช้างก็วิ่งเข้ามาหาจะพุ่งชนผมเลยจนผมล้ม

โชคดีที่ตรงนั้นมีเถาวันปกคลุมอยู่
ผมก็เลยรอดไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แม่ทีนี้ทีมงานก็ต้องเลื่อนแผนการรักษาช้างไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้มันก็เครียดแล้วก็ตกใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องกลับไปวางแผนกันใหม่แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้จะต้องปลอดภัยจะต้องรัดกลุ่มที่สุดนะคะ